คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์บนท้องถนนอีกเหตุการณ์หนึ่ง
เหตุการณ์นี้ดูคลิปแล้วอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจว่าใครผิดใครถูกนะคะ
แต่มันก็เป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นบนท้องถนนที่ไม่ควรเกิด

อยู่ตรงนั้นนะคะไปด่าคนขับรถบรรทุก
ยืนด่าก่อนแล้วก็ต่อยเลยใส่เลยนะคะ
แต่คุณผู้ชมคะลองดูต้นเรื่องกันก่อนดีไหม
ว่าก่อนจะเกิดเหตุการณ์ตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้น
คือถ้าใครเห็นตรงนี้ก็ต้องบอกผู้ชายเสื้อขาวว่าทำไมใจร้อน
ใช่ค่ะแต่สุดท้ายปลายทางก็ต้องบอกกันทุกครั้งว่า
ความรุนแรงไม่ใช่คำตอบนะคะ
แต่ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้มันมีอะไรเกิดขึ้น
ทีมข่าวของเราโทรศัพท์ไปถามคนที่เห็นเหตุการณ์ค่ะคุณนิดค่ะ
เขาบอกว่าเขาเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเลย

ห้าแขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่กรุงเทพ
คือเขาก็กำลังจะอยู่หน้ารถบรรทุกแหละกำลังลงสะพาน
รถบรรทุกหักออกเลนขวาซึ่งเป็นเลนสวนหักออกปุ๊บอ้าวไม่พ้นเพราะว่าแท็กซี่กำลังตรงมา

แต่กลายเป็นว่าพอชนท้ายเขาด่าเขาด้วยรถบรรทุกด่าเขาด้วย
ด่าจนเขาทนไม่ไหวลงมาแล้วก็ไปต่อยคนขับรถบรรทุกตามที่เห็นคลิปนี้ค่ะ

ออกขวา ค่ะ เอาขวาไปเจอแท็กซี่ มันจะแซงอะเข้าใจไหมไปเจอแท็กซี่สวนมา ถนนสองเลนเนาะค่ะเข้าใจ
มันก็เลยจบด้วยการต่อยกันแบบนี้แต่สุดท้ายการต่อยมันก็เป็นความผิดอยู่ดี
มันคือการทำร้ายร่างกายกันไงคะ
แต่เอาละคุณก็ไปชนอะไรเขาก็ขอโทษเขาดีก็ได้ใช่ไหม

แต่ทางนี้ก็ไปต่อยก็ไม่ใช่ว่าวิธีแก้ปัญหาที่ถูกต้องนะครับ